อย่างเช่นในวันนี้ครับที่ทุกสายตาได้จับจ้องไปที่วัดพระธรรมกาย
หัวหน้ารักษาความสงบแห่งชาติบังคับใช้มาตรา สี่สิบสี่
ให้วัดพระธรรมกายและพื้นที่รอบวัดพระธรรมกาย

แล้วก็ได้เริ่มมีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจน

มาตั้งแต่เวลาหนึ่งนาฬิกา
ตลอด สิบสี่ ชั่วโมงของการตรวจค้นในวันนี้นะครับ
มีความตึงเครียดเป็นระยะ
แต่ว่าในที่สุดก็ยังไม่พบตัวพระธรรมชโย

เราจะไปติดตามเหตุที่เกิดขึ้นที่วัดพระธรรมกาย

กำลังเข้าควบคุมตัวพระธรรมชโย
โดยตั้งจุดสกัดตรวจเข้มเส้นทางเข้าออกวัด
รวมทั้งตรวจรถทุกคัน
นาฬิกากำลังตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
กองบังคับการอารักษาและควบคุมฝูงชน
และหน่วยเก็บกู้ตรวจสอบวัตถุระเบิด
เคลื่อนกำลังมายังสถานีตำรวจภูธรคลองหลวง

ประจำอยู่ที่กองบังคับการตำรวจตะเวนชายแดนภาคเหนือ
ห้านาฬิกาตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด

เตรียมกำลังณที่ว่าการอำเภอคลองหลวง

ตำรวจได้เคลื่อนกำลังไปยังบริเวณประตูห้าและประตูหก
ติดตั้งประกาศข้อกฎหมายและฐานความผิด

อนุญาตให้เดินทางออกได้เพียงอย่างเดียว
นาฬิกาเจ้าหน้าที่ปิดถนนรอบวัด

ประกาศผ่านเสียงตามสายระบุถึงสิทธิเสรีภาพ

เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้
เข้าไปเจรจากับพระสนิทวงศ์วุฒิวังโส
ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
โดยด้านหน้าประตูเจ็ดตำรวจสามกองร้อย
ตึงกำลังเข้มอยู่รอบนอก
นาฬิกาสิบนาทีรองผู้บังคับการ
จังหวัดนครปฐมนำกำลังประชิดประตูแปด
เพื่อเจรจาผ่านเครื่องขยายเสียงให้ทางวัดเปิดประตู

นาฬิกาหลังจากการเจรจาเพิ่มเติมไม่สำเร็จ
เจ้าหน้าที่พยายามรื้อประตูหนึ่งเพื่อบุกเข้าด้านใน
ขณะที่ลูกศิษย์เคลื่อนย้ายจากประตูห้าไปสมทบ
นาฬิกาเจ้าคณะจังหวัดประทุมธานี
เดินทางมายังประตูหนึ่งเพื่อเจรจาขอให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้น
ขณะที่ทางวัดไม่ยอมให้สื่อมวลชนเข้าไปด้านใน
เกือบหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเจ้าหน้าที่จึงบุกเข้าพื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่สำเร็จ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่คาดว่าพระธรรมชโยรักษาอาการอาภาษณ์อยู่
แต่พบเพียงเครื่องออกกำลังกายและอุปกรณ์ทำกายภาพบำบัดเท่านั้น
จนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ปฏิบัติการตรวจค้นวัดพระธรรมกายยุติลง
และรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า
การตรวจค้นวัดพระธรรมกายเพื่อจับกลุ่มตัวพระธรรมชโย

เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
แม้จะมีการกระทบกระทั่งบ้างในบางจุด
แต่ไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงใด
และยังคงมีปฏิบัติการต่อในวันพรุ่งนี้

โดยไม่ขอเปิดเผยว่าจะตรวจค้นสถานที่ใดบ้าง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน